เมื่อประมาณชั่วโมงที่ผ่านมาในที่ประชุมสหประชาชาติที่นครนิวยอร์กของสหรัฐ
จะมีเหตุการณ์ที่ต้องบันทึกแล้วก็จดจำเอาไว้ในประวัติศาสตร์ของไทยนะครับ
เมื่อผู้แทนทั่วโลกได้กล่าวสะดุดี
ถวายพระเกียรติแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
การถวายพระเกียรติแด่ประมุขของประเทศแบบนี้ไม่ได้เกิดขึ้นบ่อยนักนะครับ
พระราชกรณียกิจ สิ่งที่พระองค์ทุ่มเทพระวรกายเพื่อประสบกนิกรชาวไทยมาทั้งพระชนชีพ ได้รับการยอมรับจากทั่วโลก
วิสัยทัศน์ที่กว้างไกลหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง
ก็ได้ถูกน้อมนำไปปรับใช้เพื่อให้บรรลุเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืนของสหประชาชาติ
และที่สำคัญในหลวงราชการที่ เก้า จะถูกจดจำในฐานะกษัตริย์นักพัฒนาที่ยิ่งใหญ่ของโลก
โดยนายปีเตอร์ทอมสันเอกอัครราชทูตจากฟิจิซึ่งดำรงตำแหน่งเป็นประธานในที่ประชุม
กล่าวแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งไปยังตัวแทนของประเทศไทยที่เข้าร่วมการประชุมในครั้งนี้
รวมถึงพระบรมวงศานุวงศ์และชาวไทยทุกคนนะครับ
นอกจากนี้ยังกล่าวว่าในหลวงราชการที่ เก้า ครองราชมาอย่างยาวนาน
ตลอดรัชสมัยของพระองค์ทรงทุ่มเทพระวรกายอย่างไม่เหน็ดเหนื่อย
เพื่อประโยชน์สุขของประชาชนทรงพัฒนาโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริกว่า สี่พัน โครงการ
และก่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงทำให้ประเทศไทยเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน
ขณะที่ในบัญคีมูลเลขาธิการสหประชาชาติก็ได้กล่าวแสดงความเสียใจอีกครั้ง
ต่อการเสด็จสวรรคตของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาหาภูมิพลอดุลยเดช
พระมหากษัตริย์ที่ครองราชอย่างยาวนานที่สุดในโลก
โดยพระองค์ทรงผ่านเหตุการณ์ทางการเมืองหลายต่อหลายครั้งในช่วงรัชสมัย
นอกจากนี้พระองค์ทรงเป็นพระมหากษัตริย์ที่ได้รับความเคารพจากทั่วโลก
หลวงราชการที่ เก้า เป็นนักพัฒนาที่ดี
พระองค์เป็นพระมหากษัตริย์พระองค์แรกที่ได้รับการทูลเกล้าถวายรางวัลเกียรติยศดังกล่าวเมื่อ สิบ ปีก่อน
ส่วนนายอับดุลเลาะวาฟีอัครราชทูตประจำสหประชาชาติจากประเทศไนเจอร์
ซึ่งเป็นตัวแทนจากทวีปแอฟริกา
ก็ได้ขึ้นกล่าวแสดงความอาลัยถวายแด่ในหลวงรัชกาลที่ เก้า
โดยย้ำว่าตลอดรัชสมัย เจ็ดสิบ ปีของพระองค์
มีโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริหลายพันโครงการ
ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงเพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืน
เสด็จสวรรคตของพระองค์ไม่เพียงแต่เป็นการสูญเสียของคนไทยเท่านั้น
แต่ยังเป็นการสูญเสียของโลกด้วย
นายมันซูไอยาตอาโลไตเอกอัครราชทูตจากคูเวตก็ได้ขึ้นกล่าว
ในฐานะตัวแทนจากเอเชียแปซิฟิกนะครับ
ระบุว่าพระองค์ทรงพัฒนาประเทศทำให้ไทยกลายเป็นหนึ่งในประเทศที่มีเศรษฐกิจที่ใหญ่ที่สุด
ในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้
และเป็นกษัตริย์ที่คนไทยรักและเทิดทูล
รวมถึงสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดไม่ได้
ขณะที่นายแมททิวไรครอฟเอกอัครราชทูตผู้แทนสหราชอาณาจักรประจำสหประชาชาติ
ในฐานะผู้แทนกลุ่มประเทศยุโรปตะวันตก
ก็ได้ขึ้นกล่าวแสดงความเสียใจต่อพระราชวงศ์ไทยและประชาชนชาวไทย
ต่อการเสด็จสวรรคตของในหลวงราชการที่เก้า
โดยยกย่องการอุทิศพระวรกายตลอด เจ็ดสิบ ปีของพระองค์
ในการทรงงานอย่างหนักต่อประชาชนชาวไทย
ผู้แทนจากสหราชอาณาจักรระบุว่าพระองค์จะทรงเป็นที่จดจำใน สาม ด้านที่สำคัญ
เพื่อแก้ปัญหาของประชาชนผ่านโครงการพัฒนาตามแนวพระราชดำริต่าง
ที่ยังประโยชน์ให้กับประสบกรณิกรอย่างเป็นรูปธรรม
ทรงเป็นพระมหากษัตริย์อัครศิลปิน
ทรงเป็นสัญลักษณ์ของความเป็นหนึ่งเดียวของชาติ
ระบุว่าในหลวงราชการที่ เก้า มิเพียงทรงเป็นมิตรหรือหุ้นส่วนกับสหรัฐมาอย่างยาวนานเท่านั้น
แต่พระองค์ยังทรงมีความผูกพันกับสหรัฐ ในฐานะที่เสด็จพระราชสมภพที่เมืองเคมบริดจ์รัฐแมสซาชูเซตส์
เอกราชทูตของสหรัฐยังได้กล่าวสดุดีการอุทิศพระวรกายของพระองค์ในพระราชกรณียกิจต่างๆ
เพื่อประโยชน์ของประสบกรณิกรราศดรผ่านโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริต่าง
โดยเฉพาะในด้านการพัฒนาชนบท พัฒนาพื้นที่การเกษตร การอนุรักษ์ และบริหารทรัพยากรน้ำ อย่างเช่น โครงการแก้มลิง
นอกจากนี้ยังกล่าวถึงการเสด็จพระราชดำเนินเยือนสหรัฐของในหลวงรัชกาลที่ เก้า เมื่อปี
และการมีพระราชดำรัสต่อรัฐสภาสหรัฐ ซึ่งล้วนแสดงให้เห็นความสัมพันธ์อันพิเศษระหว่างสองประเทศ
รวมถึงการยึดมั่นในคุณค่าเดียวกันที่รับรองสอดคล้องกับหลักการสันติภาพและสิทธิมนุษยชน
สรุปว่าคนไทยโชคดีเป็นอย่างยิ่งที่มีพระมหากษัตริย์ที่ทรงปฏิบัติต่อประสบกนิกร
เหมือนกับสมาชิกในครอบครัวเป็นเหมือนพ่อที่มีแต่ให้โดยไม่หวังผลตอบแทน
ขณะเดียวกันนานาชาติก็มีความโชคดีที่ได้เรียนรู้จากการดำเนินพระชนชีพของพระองค์ด้วยเช่นกัน